ดูเหตุการณ์เหตุเศร้าสลดที่เกิดขึ้นเมื่อวันพ่อแห่งชาติที่ผ่านมา
เมื่อชายวัยห้าสิบแปดปีที่ต้องเจาะหลอดลม
แล้วก็นัดลูกมากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากัน
เมนูก็คือขนมจีนน้ำยาป่าที่เป็นของโปรด

ระหว่างกินอยู่เนี่ยลูกชิ้นเกิดไปติดคอจนหายใจไม่ออก
สุดท้ายเนี่ยนะคะคุณพ่อเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาลูกเลยนะคะ
กลายเป็นอาหารมื้อสุดท้ายที่ได้ทานร่วมกัน

พยายามปั๊มหัวใจในปัญญาแผ่นทอง
อายุ ห้าสิบแปด ปีภายในทาวน์เฮาส์ชั้นเดียว
ในตำบลหนองชากอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
หลังครอบครัวแจ้งว่านายปัญญาหายใจไม่ออก
จากการกินลูกชิ้นแล้วก็ไปติดคอ

สุดท้ายนายปัญญาเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
ท่ามกลางความเศร้าสลดของภรรยาแล้วก็ลูก
ลูกสาวคือนางสาวคณิตถาแผ่นทองอายุสามสิบเอ็ดปีเนี่ย
ร้องไห้ตลอดเวลานั่งกอดร่างอันไร้วิญญาณของพ่อค่ะ

ไปสอบถามนางเสี่ยมหงแผ่นทองเป็นภรรยาอายุห้าสิบเจ็ดปี
บอกว่านายปัญญาสามีป่วยเป็นโรคนิ้วแล้วก็โรคไต

ซึ่งในวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม
เธอไปตลาดไปซื้อของเตรียมทำขนมจีนน้ำยาป่า
ก็เลยโทรเรียกลูกสาวคนโตมาทำให้
หลังจากทำเสร็จห้าโมงเย็นก็เลยให้ลูกมาตักให้พ่อกิน
ขณะกำลังกินอยู่เนี่ยจู่สามีเกิดสำลัก

พยายามช่วยนะคะด้วยการล้วงคอ
แล้วก็ให้ลูกสาวทุบหลังแต่ไม่สำเร็จ
เริ่มมีอาการเกร็งหายใจไม่ออกตัวเขียว
แล้วก็นอนฟุบลงไปกับพื้น
ไปเรียกให้คนช่วยไม่ทันการแล้วนะคะ
บอกว่าสามีชอบกินมากน้ำยาป่า
บ่อยครั้งกินเข้าไปแล้วก็มีอาการสำลัก

ขณะลูกสาวเสียใจมากคิดว่าตัวเองเป็นต้นเหตุ
ทำให้พ่อเสียชีวิตค่ะ
ถามว่าจะกินข้าวหรือยังยกมือเดี๋ยวก่อน
บอกงั้นให้แป้งตักให้นะแม่ไม่ว่าง

กินไปคำเดียวเองมั้ง

เขาทำช่วยเหลือตัวเองไงเขาจะไม่ให้แม่ลำบาก

ช่วยล้วงแกก็ตบหลังจนช่วยจนไม่ไหวแล้วไง

พอเฮือกทีนึงเขียวเลยคราวนี้

แล้วก็พยักหน้าแม่ก็บอกว่า

ฉะนั้นคือพ่อก็เลยหลับตาลง

พ่อกินเข้าไปจะติดคออะไรอย่างนี้

เพราะว่าพ่อเราก็กินไม่เหมือนคนอื่นใช่ไหมคะ

อายุสิบเจ็ดปีนะคะเป็นกู้ภัยที่เข้าไปช่วยชีวิต

หมดสติไปแล้วแต่ยังคงหายใจโรยริน

แต่ก็ไม่สามารถช่วยชีวิตได้
ส่วนลูกชิ้นที่ผู้ตายกินไป

ภาวะขาดออกซิเจนเป็นเวลานาน

วิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นด้วย
หากอาหารไปติดคอผู้ป่วย
ให้ใช้สันมือแนบเข้าไปที่กลางอก
ช่วงระหว่างลิ้นปี่และสะดือ

บริเวณดังกล่าวกดแรงเลยนะคะ

ลำคอของผู้ป่วยเนี่ยสำลักออกมา

ทำให้ช่วงลิ้นปี่กระทบกับบริเวณขอบโต๊ะ

ศพของผู้ตายตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลบ้านบึงนะคะ

รดน้ำศพที่วัดเนื่องจำนง
ในอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีค่ะ